ตอนนี้นะฮะปุ้ยได้เอฟไหม
ไม่ได้เอฟค่ะ ค่ะ ไม่ได้เอฟนะ นะฮะทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะ
มันมีความกังวลเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าได้ของแล้วไม่คุ้มกับราคาที่เสียไป
แล้วก็คุณพิมพิพายบอกแล้วว่าพร้อมจะรับผิดชอบทุกกรณี
แต่ใครที่เอฟมาแล้วอยากจะเคลมสินค้า
จะเอาเงินคืนดูข่าวนี้นะอย่าพลาดนะอย่าพลาด
กฏว่ายังไงรู้ไหม ถูกดูดเงิน โอนจากบัญชีของเธอเนี่ย ยังไงคะ
ออกไปครึ่งแสนแทนที่จะได้ตังค์คืนหมื่นนึง
โอ้โห นี่ อ๋อนี่ นี่น่าสนใจทีเดียวตอนแรกผมก้มไปดูข่าวนี้นะ
ข่าวนี้น่าสนใจใครที่จะคืนสินค้าดูให้ดีนะครับ
นางสาวอลิสาลายเขียนอายุสี่สิบห้าปีท่านนี้
เป็นเจ้าของร้านชาครับในเมืองอุดรธานี
เอาหลักฐานต่างไปเป็นสินค้าในกล่องสุ่มรักหนึ่งเนี่ย
ราคาหนึ่งหมื่นบาทของคุณพิมพ์ริพายเนี่ยนะครับ
ไปเปิดให้กับผู้สื่อข่าวดูนะฮะ
กล่องนี้เธอบอกเธอสั่งไปตั้งแต่ห้าธันวาคม
เพิ่งจะได้รับ ยี่สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมา

เธอได้สร้อยข้อมือทองคำหนักครึ่งสลึงนะ
ราคา สี่พันแปดสิบห้า บาท
อันนี้สี่พันกว่าบาท อ่าสี่พันกว่าบาท
วิตามินซีราคาเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกระติกน้ำแข็งชำรุดนะ
ชำรุดแตก เนี่ยชำรุดจริงด้วยค่ะ กระติกน้ำแข็งชำรุด
นี่ฮะหนึ่งใบเครื่องสำอางเยอะเลย
คือตอนจะเปิดกล่องโอ้โหเธอตื่นเต้น

พอเห็นของเธอบอกเธอผิดหวัง

พอมารู้ข่าวว่าคุณพิมพ์ริพายเนี่ยนะ
เขาบอกว่าลูกค้าที่ไม่พอใจกล่องสุ่มรักหนึ่งเนี่ยนะ

ก็เลยทักแชทไปปุ้ยทักแชทไปครับคุณผู้ชมครับ
ดูนะดูนะไม่นานนักมีผู้หญิงบอกว่า
หนูเป็นแอดมินค่ะส่งลิงก์มาให้
อ่าบอกนี่เป็นไลน์ของแอดมิน
บอกว่าสแกนนะสแกนเพื่อจะรับเงินคืนนะ

สแกนเดี๋ยวนะ เวลาเรา สแกนของสมเด็จ สั่งมา

ใช่ เคยมีสแกนรับเงินด้วยเหรอคะ?

ครั้งแรกเงินในบัญชีของเธอสแกน
หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาท
เธอก็งงทำไมเงินมันโอนออกว่ะ
แอดมินบอกว่าอ้อขออภัยค่ะ
ระบบผิดพลาดเดี๋ยวสแกนใหม่นะคะ
เดี๋ยวสแกนคราวนี้เนี่ยเงินมันจะคืนไปเป็น สองหมื่นสองร้อยยี่สิบสอง บาท

สแกนปั๊บมันไม่เข้า

มันออกไปอีกสองหมื่นสองร้อยยี่สิบสองบาท
มินบอกไม่ต้องตกใจค่ะไม่ต้องตกใจ
ตอนนี้คนเคลมเยอะระบบมันเลยพังค่ะ

เดี๋ยวฟังเธอดูฮะ เราก็บอกว่าแก้ไขแล้วนะคะ ลูกค้าสแกนเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ย ก็สแกนไปแล้วมันก็ขึ้นยอดสองหมื่นเราก็ ก็บอกว่ายอดไม่ตรงนะคะอะไรเงี้ยบอกว่าลูกค้ากดยืนยันก่อนเลยค่ะอะไรอย่างนี้ แล้วก็กดยืนยันไป
พอโดนไป ห้าหมื่นห้าร้อยห้าสิบห้า บาท คราวนี้เอะใจแล้วครับ

บอกให้แอดมินโอนเงินมานะ
โอนเงินคืนมานี่ตามที่เลขบัญชีที่ฉันให้

คุณไอ้บัญชีคุณที่ให้มาเนี่ยมันมีเงินในนั้นหรือเปล่า

มันจะเอาตังค์อีกไง
นี่ไง นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
แอดมินบอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องแจ้งคุณพิมพ์ริพายก่อน

หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้เลยครับ
เริ่มสงสัยว่ามิจฉาชีพแน่

เจ้าหน้าที่บอกปั๊บผมว่าพี่เขาคงจะซุด
เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเป็นมิจฉาชีพสวมรอย

เอาล่ะใครจะคืนกล่องสุ่มหนึ่ง
อะไรนะรักหนึ่งกล่องสุ่มเนี่ย

คืออย่างนี้นะพี่เบิร์ตปุ้ยว่าประเด็นที่สำคัญอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ
คนที่อยากจะคืนอยากจะเคลมเนี่ย

เขาคุยกันทางหน้าเพจของพิมพ์ริพายไง
แล้วปรากฏว่าข้อมูลส่วนตัวมันไปปรากฏในที่สาธารณะ
มิจฉาชีพก็ไปเอาข้อมูลตรงนั้นแหละ
อินบ็อกซ์เข้าไปในเฟซบุ๊คของผู้เสียหาย
แล้วแลกลิงก์ไลน์กันแล้วหลังจากนั้นก็ติดต่อกันทางไลน์

ดูดเงินจากบัญชีธนาคาร
คือตอนนี้เธอบอกซ้ำสองอะ
ของในกล่องไม่โอเคแล้วแถมถูกมิจฉาชีพหลอกอีก

สงสัยว่าทำไมแอดมินเพจพิมพ์ริพาย

พยายามติดต่อทุกช่องทางของคุณพิมพ์ริพาย
แต่ไม่มีใครตอบกลับเลย

เรียกร้องให้เพจออกมาชี้แจงนะ

มีคนโดนแบบนี้อีกหลายคนเลยนะฮะ

โอ้โหเนี่ยมิจฉาชีพมันจ้องเอาไว้แหละ

เพราะฉะนั้นตัวคุณพิมพ์ริพายเองต้องรีบออกมา

เป็นพนักงานในบริษัทของคุณพิมพ์ริพายหรือเปล่า

คุณพิมพิพายก็ตกเป็นผู้เสียหายด้วยนะคะ

เพราะอ้างแบบนี้เธอเสื่อมเสียชื่อเสียงนะคะ

พระเสาแทรกจริงนะคุณพิมพิพายตอนนี้เนี่ย